เราก็ยังอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ ตะครับผม สวัสดีครับ

อ่าพ่อมดแห่งอิตาลี ซึ่งเอา จริงๆนะพี่บอย จะบอกเลยว่า ก่อนหน้าที่จะรู้จักเขาอะนึกไม่ออก ใช่แล้ว อันนี้เป็นคำที่อืมครับ
อาจจะเป็นคนอื่นไงอาจจะเป็นนักเตะคนอื่นไง อาจจะชอบคนอื่นอาจจะชอบแบบ มีเรื่องกันลาฟอย่างเงี้ยเหรอ อ่าเออ เหรอไม่น่าเป็น
ไปด้วยตำแหน่งไม่น่าไปชอบไปอินเขาได้ เรื่องกาลาสนี้ อะนะมากับ
มาพูดถึง พี่โซล่าของเราโซล่า

ตอนเด็กอะมันจะมีนักแสดงฮอลลีวูดอยู่คนหนึ่งที่ผมว่าคล้ายโซล่ามากเลย
โอเคนึกนึกออกเลย

ใช่ เหมือนเลย
เหมือนมากเลยทรงตัวเล็กหน้าคล้ายกัน
มีความแบบหน้าหน้าตาแบบชิคโบนชิค

เออใช่ไหม ผมเป็น ซีเรียสที่ผมก็ชอบคนหนึ่งนะผม ผมเออ เออเขาจะ เออ พอพูด พอ
พอบอยพูดอะ ภาพลอยมาเลย
ใช่ ภาพไหนภาพไหน
ภาพไหนของเบนซีเลอร์มันมีหลายภาพมากนะ ภาพตอนแบบ

เวลาเขาเขาจะแบบในบทที่เขาจะต้องมีต้องต้องเต้นต้องอะไรอย่างเงี้ย

พี่อะเมื่อก่อนจำสับสนระหว่างเบนสติลเลอร์กับร็อบชไนเดอร์
เขา เขา เขาแสดงหนังใกล้ๆกันมาตลอดไง

ดิวส์ปิกโล แต่ละ
ร็อบชไนเดอร์เขาจะเป็นสายทะลึ่งมากกว่าเนาะ

อันนั้นคือสุดของเขาจริง

เหมือนเลยอะ เออ เป็นพี่น้องกันได้เลย

ผมจะค่อยละเลียดไปว่ายี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเขาทำไมเขาถึงเลือก
แล้วเขาใส่ยี่สิบห้าตลอดเลยเนาะใช่ไหม
เขาก็อยากเปลี่ยนแต่ว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้เดี๋ยวจะเล่า

อันนี้ ก็จะเป็น เป็น เป็นหนึ่ง ในอี พี ที่ ที่ ที่เรียกว่าเป็นเขา เรียกอะไรดี
เรื่องของ เนี่ยครับ ก็แบบเป็นนักเตะที่เราเป็นติ่งเขาอะ เออ อี พี ติ่งอีกหนึ่ง อี พี นะครับ ตอนแรกกะว่าจะทำสคริปต์สั้นๆนะ อ่า อ่าเป็นเป็น อีพี ติ่งอีกหนึ่ง อี พี อ่า
ที่เห็นเนี่ ยไม่สั้น โอ้ยพอพอ เออ
ไม่ได้ดูเลขหน้าครับว่าทำไปกี่หน้าแล้วแบบ
โหเยอะเหมือนกันนี่ว่ะตอนแรกแบบกัดสั้นเพราะว่า งานค่อนข้างเยอะช่วงนี้
จะทำสั้นแต่พอ เสร็จสคริปต์เสร็จปุ๊บโอ้โห
สิบกว่าหน้าอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ เดือดอยู่ เดือดอยู่ อืม เดือดอยู่เดือดอยู่เดือดอยู่
นะฮะเดือดอยู่เดือดอยู่ นะครับ โอเค
เรามาเล่าถึงเรื่องของโซล่าดีกว่านะครับ
จานฟรังโกโซล่าครับเป็นนักเตะที่อยู่ในระ
ดับท็อปแรงค์ต้นของนักเตะต่างชาติที่มาค้าแข้ง

อ่ายุคแรกๆยุคแรก ยุคแรก
คืออยู่ในระดับเดียวกับ
เอริคันโตน่าดาวิดชิโนล่า

อันนี้อันนี้เอาเฉพาะแค่ยุคแรกนะ
แบบถ้ายุคถัดจากนั้นเป็นอองรี

อันนั้นยุคหลังแล้วยุคหลังแล้ว อันนั้นยุคยุคถอยลงมาแล้ว
แต่ว่ายุคแรกเนี่ยยุคแรกยุคบุกเบิกเนี่ยขอ

ผมคิด ว่า ใช่ ที่เป็นซุปเปอร์ส ตาร์อืม

เก้าสิบที่เริ่มดูหัดดูบอลเนี่ย

ผมว่าเขาดูเพราะโซล่า

ในระดับแชมป์ลีกนะเขาเป็นแบบแชมป์บอลถ้วยแชมป์ครับวินเนอร์ครับลีกครับเอฟเอครับ
แต่แชมป์ลีกอะตัดออกจากสารระบบไปเลยไม่ได้ลุ้นหรอก
ใช่ก็จะวนเวียนอยู่นั่นน่ะตัวเลขเลขตัวเดียวแบบ ที่ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกอะ
เขายังเจอกำแพงความเป็นยอดทีมขวางอยู่
คือเป็น ทีมที่ดีแต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นทีมที่จะลุ้นแชมป์อะมันยังมีกำแพงใหญ่ๆบางอย่างอืม
ขั้นไว้ อยู่ แต่ ยุคนั้นก็ไม่ค่อยมีใครได้เชียร์เชลซีที่แบบเป็นเป็นกองเชียร์จริงจัง
ที่เริ่มดูบอลมันก็จะไม่แต่ทุกคนดูแต่ไม่ได้มีใครที่ออกตัวว่าเฮ้ยกูเป็นแฟนบอลเชลซีขนาดนั้น
ถึงถึงบอกว่าเป็นแฟนบอลเชลซีแล้วลองถามต่อไปว่าชอบใครมากที่สุดคำตอบ
เพราะว่าคนชอบฤทธิ์กุนฤทธิ์ก็จะเป็นแฟนบอลมีรานด์เป็นแฟนบอลไออยักษ์
โซล่านี่เป็นแบบ ตัวเล็กๆนะ

ใช่เลย อืม นะฮะ คือ
คือเชลซีเราต้องบอกจริงว่าเขาเป็นทีมที่มาเริ่มเป็นทีมระดับแชมป์จริง

เพราะลิวภูตอนนั้นก็ตุ๊ปักตุ๊เป๋อะครับ
เอาจริงตั้งแต่ตั้งแต่พี่เริ่มดูบอลมาเลย
ลิเวอร์พูล ถือเป็นทีมเกรด บี ที่ชื่อชื่อใหญ่แค่นั้นเอง อืม
เพราะว่าใหญ่มาจากในยุคแปดศูนย์เลย
แล้วก็ลิเวอร์พูลไม่ได้เป็นทีมที่แบบ

ไม่ได้มีนักเตะที่ดีแบบ

มันเริ่มกลับมาเข้ารูปเข้ารอยเนี่ย

ที่เราจะบอกว่าเราเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้เต็มตัวเรา

เหมือนพยายามจะแบบมาบี้กับแมนยูว่าแมนยูได้เทปเปอร์แชมป์ใหญ่
แต่ว่าคน ก็ถามพี่เป็นแชมป์อะไร อ่า

เชลซีเทิร์นตัวเองมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ทีม

โซล่ามาอยู่กับเชลซีครับในช่วง

โซล่ามาอยู่กับเชลซีตอนอายุประมาณสามสิบปี อืมสามสิบปี อ่า
เหตุผลเดียวเลยก็คือว่าจะมาโกยเงินปอนด์ในช่วงโค้งสุดท้ายการค้าแข้ง

คือถ้าไม่แก่ไม่ใกล้เลิกเล่นจะไม่มา
อืม อืม

อืม อืมแป๊บหนึ่งเลยซีซั่นหนึ่ง
อันนี้อันนี้อยู่ประมาณยุคเกือบจะสองพันแล้วนะ
ช่วงนั้นก็ยังแบบนักเตะก็ยังมาโกยเงินปอนด์กันอยู่

นั่นหมายความว่าเขาได้ปิดประตูตายสู่การติดทีมชาติอิตาลีเรียบร้อยแล้ว

ใช่ครับเพราะง่ายก็เหมือนที่เราเล่าไปก็คือว่า

เพราะว่าจริงถามว่าเป็นนอมไหมมันก็ถูก

กับทีมที่เล็กกว่าอย่างเชลซีอย่างนี้ครับ อ่า อืมอืมอืมอืม
นั้นเนี่ยเขาเขาเขาพูดกันแหละครับว่าถ้าแบบถ้าจะโกยเงินคว้าเอ่อ
จะไปหาเงินก้อนสุดท้ายก็ต้องไปโกยเงินปอนด์ อืม
แต่ถ้าอยากจะเป็นที่สุดของวงการฟุตบอลต้องไปโกยเงินลี อ่า อ่า
สมัยก่อนสกุลเงินอิตาลีเขาเรียกเงินลี
ยังไม่ได้เป็นยูโรใช่ไหม สมัยนั้น ใช่ใช่ นะครับ
เงินลีเป็นเงินสกุลที่ทุกคนโดยเฉพาะนักฟุตบอลต้องการตะโกยอ่า อ่า
ถ้าคุณโกยได้คุณคุณคืออันดับหนึ่งของโลกอย่างซีดานอย่างนี้ก็ใช่นะครับ อืม
เชลซีนะครับซื้อโซล่ามาจากปามาครับด้วยค่าตัว สี่จุดห้า ล้านปอนด์นะครับ
ถ้าพูดถึงว่ามาจากปามาเราจะต้องรีเฟอร์ไปถึงชายอีกคนนึง
ที่เรา พูดหลาย อี พี แล้ว คาร์โล อันเช ลติ คือ ว่าคาโร อันเชล ติ คือ คือนี่เราเปลี่ยนชื่อจาก Extra Time Podcast เป็นชื่อ อันเชลติ Podcast ได้เลยนะ มาทุก อี พี เหลือเกิน ได้
พ่อเอ้ย มาบ่อยมาก นะครับ ใช่ครับ เชื่อม โยงเหลือเกิน
เพราะว่าเหมือนที่เราเล่าไปในหลายอีพีครับสมัยก่อนเนี่ย
เชลติอะคือคือชายผู้แข็งเกร็งนะครับคือ ไม่ไม่
ไม่ยอมอ่อนไม่ยอมงอครับแข็งกล้าวมากเลยแบบเชื่อมั่นในแบบ
ผน สี่ สี่ สอง เท่านั้นแบบแฟลตด้วย แล้วก็แบบไม่นิยมเล่นเพย์
จนกระทั่งเจอซีดานเข้าไปต้องยอมเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วปามาตอนนั้นของอัลเชลติเนี่ยก็มีโซล่า
แล้วโซล่าก็เล่นเล่นสี่สี่สองไม่ได้
นั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โซล่าได้มาเชลซี
แล้วทำไมปามาถึงยอมขายนะครับ
ที่จะเป็นตำนานในหลังจากนี้อีกเจ็ดปีก็คือรุดกุลิต นะครับ
ตอนนั้นลูกกุลิตเป็นเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัวแล้วผม
ผมน่าจะน่าจะน่าจะไม่เป็นผู้เล่น ผู้เล่นผู้จัดการทีมแล้วน่าจะเป็นผู้จัดการทีมเต็มตัวละอืม
ก็เป็นคนมอบเสื้อหมายเลขยี่สิบห้าให้กับโซล่านะครับ
พอพอพูดถึงโซล่ากับปาม่านี่ไป search รูปเลยนะเนี่ย อืม
พี่กำลังตั้งเซิร์ชรูปโซล่ากับปามา

เริ่ม เริ่ม เหมือนเคยได้เห็นในเมื่อก่อนก็จะเป็นนิตยสาร Star Soccerอ่า

อ่าใช่ของพี่ติดเต็มห้องเลยสมัยก่อน

อืม เต็มห้องเลยนะครับ
พี่ต้าสงสัยตอนแรกใช่ไหมครับว่าทำไมถึงเบอร์ยี่สิบห้าใช่ไหมครับ

คำตอบของคำถามนี้มาจากปากของโซล่าโดยตรงครับ
อันนี้เหมือนได้สปอนเซอร์เนาะแต่ไม่ได้ อ่า
ผมเองก็เสียให้กับเว็บนี้อยู่ไม่น้อยในในแต่ละแต่ละเดือน นะครับ อ่า
แต่ก็พยายามจะไม่สั่งบ่อยเพราะว่ามันเสียค่าส่งค่อนข้างแพงสิบสองปอนด์อย่างเงี้ยอ่า
นะครับ อืม สิบสอง ปอนด์นะครับ โอ้ เดือดอยู่นะเดือดอยู่
แต่โซล่าไม่เอาเบอร์นี้เพราะว่าเขามีประสบการณ์ที่ไม่ดีเอาซะเลยกับเบอร์นี้

ใช่สองเหตุการณ์ด้วยกัน
เหตุการณ์แรกที่ทำให้เขาไม่อยากเลือกเบอร์ยี่สิบเอ็ดเพราะว่าในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกา
อิตาลีเจอกับไนเจรียโซล่าถูกส่งไปเป็นตัวสำรองครับ
แต่เล่นได้แค่สิบสามนาทีแล้วก็ถูกไล่ออก

เหตุการณ์ที่สองเกิดขึ้นในอีกสองปีต่อมาครับในศึกยูโรเก้าหกที่ประเทศอังกฤษ
อิตาลีเจอกับเยอรมนีโซล่าก็ใส่ เบอร์ยี่สิบเอ็ดครับ อืม
เกมนั้นอิตาลีได้ลูกโทษแต่ยิงจุดโทษไม่เข้า
โซล่าก็เลยบอกว่าไม่เอาละยี่สิบเอ็ดขอเบอร์ยี่สิบห้าแล้วกัน

นี่นี่อันนี้แวะแป๊บนึงพอบอยพูดคลาสสิกฟุตบอลเชิร์ต
พอมา search ดูใจไม่ดีแล้วเนี่ย

เออมันดูยั่วยวนเหลือเกิน
เฮ้ยเราเรามาแชร์กันสั่งไหม เออ
กันคนละเดือนว่าใครรับภาษีใครโดนใครโดนภาษี

น่าสนใจราคาไม่ได้สูงมาก

ราคา จับต้องได้จับต้องได้อย่าเรียกว่าไม่สูงก็สูงแหละ เสื้อ
เป็น player issue ที่แบบเป็นนักเตะใส่ก็ราคาสูงปรี๊ด เออ อืม

เดี๋ยวเราลองมาแชร์กันไหม
เดือนไหนใครอยากได้อะไร มาช่วยกันแชร์ภาษีกันหน่อย

ถามว่าโซล่ามีความอยากที่จะเปลี่ยน

เคยนะครับเหมือนที่ที่บอกว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก็คือว่า
โซล่าเคยพยายามที่จะขอเปลี่ยนเป็นเบอร์

ซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่าต่อจากนี้ว่าเบอร์สิบมันสำคัญกับโซล่ายังไงนะครับเพราะ

ก็มีนักเตะภายในทีมที่โซล่าไม่ได้บอกครับว่าเขาชื่ออะไรนะ

เป็นคนอื่นเป็นคนอื่นอาจจะดูดูเดายากกว่านี้
ชัดเจนนะครับเขาแบบยิ่งเป็นคนแข็งหัว รุนแรง เออ

เขาบอกว่านอกจากจะไม่ให้แล้วอะ

ก็เดาเลยว่าไม่ ไม่ได้แบบว่า
ไม่ได้พูดกันดีๆแน่ๆไม่ใช่แบบว่า

โดน โดนไล่ตะเพิดกลับมาแน่นอน
คือคือผมว่าโซล่าเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้อยู่แล้วชัวร์

จะรู้ เออคือตัวเองก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่ามึง

แต่แบบเออเขาคงประมาณว่า ถ้าได้ก็กำไร

เป็นเบอร์ที่สำคัญกับโซล่ามากเพราะว่าในช่วงหนึ่งของอาชีพครับ
ที่ทีมนาโพลี
แล้วก็โซล่าได้อยู่ในชุดแชมป์น่าจะหนล่าสุดของนาโปรลีก็คือ
ซึ่งสิ่งที่มาโลน่ากับโซล่ามีเหมือนกันก็คือการเป็นนักเตะตัวเล็ก
เพราะว่าทั้งคู่ สูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่โซล่าได้จากมาลาโดน่าในการที่เล่นด้วยกันก็คือว่า
เขาได้รู้ว่าการที่เป็นนักเตะตัวเล็กเนี่ย
จะเล่นฟุตบอลให้เอาตัวรอดจากนักเตะตัวใหญ่ได้ยังไง
ถ้าแบบเป็นคุณเป็นนักฟุตบอลแล้วคุณได้เล่นกับมาเลโดน่าอย่างนี้
มันเป็นกำไรชีวิตนะ นะครับ แล้ว อืมอืม
โซล่าก็ย้ำด้วยครับว่าจริงการได้ได้อยู่กับมาโลน่าทำให้เขารู้สึกอย่างขึ้นมาว่า
มาโรน่าคือนักเตะระดับโคตรโคตรโคตรซุปเปอร์สตาร์
แต่ว่ามาโรน่าไม่เคยถือตัวเลยไม่เคยถือตัวในเรื่องนี้ว่าแบบ
เฮ้ยกูเป็นซุปเปอร์สตาร์เว้ยกูต้องโน่นนี่นั่นห้าสี่สามสองหนึ่งอะไรเงี้ย
ระดับสตาร์เหนือสตาร์เหนือสตาร์ อืมเป็น
คือถ้า ถ้าเป็น เป็นไอคอนฟุตบอลคนหนึ่งอะ
ถ้าเป็นขายตรงก็คือเพชรยอดมงกุฎอะไรอย่างนี้
มันคือหนึ่งในไอคอนอะเปเล่กับมาราโดน่า
ในเกมนั้นนาโปรลีจะต้องไปแข่งกับทีมปีซ่านะครับใน

เกมนั้นเนี่ยมาลาโดน่าเดินมาหาโซล่าแล้วบอกว่าเฮ้ยเกมเนี่ยโซล่านายเอาเบอร์สิบไปใส่นะ

ใครจะใส่อะไรก็ได้ใช่ไหมอ่าอืม

เช่นถ้าแบบ ในกฎในกฎฟุตบอลอะ
จะไม่ได้มีว่าใส่เบอร์นี้แล้วต้องใส่ตลอด

สมัยที่จอร์ดเบสอยู่แมนยูเนี่ย

เจ็ด เขาก็เลยได้ใส่เบอร์เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยว่ากัน

คนที่เป็นกองหน้าจริงเขาก็จะชอบเบอร์เก้า

คนที่เป็นปีกเก่งก็อยากได้เบอร์
เจ็ด ปีกขวาอยากได้เบอร์เจ็ดปีกปีกซ้ายเก่งๆอยากได้เบอร์
สิบเอ็ด สิบเอ็ดอ่ามันจะเป็นเจ็ดสิบเอ็ด

ใช่ของสเปอร์ฉายากระดูกยุงอ่า

เป็นลูกรักของของเกนฮอตเดิลตอนปีบอลโลก

ทั้งที่ฝีเท้าเป็นรอง เบค แคมนะ ก็ คิดว่าไม่

เบคแคมเหนือกว่า แล้วแต่แบบ แต่แบบ ใช่ใช่ ใช่
เบคแคมไปยิงฟรีคลิกตอนเจอโคลัมเบียครับ
อ่าก็เลย ได้ได้เล่นเลย อืม
แล้วก็โดนใบแดงเพียงเจออาร์เจนติน่า
นอกเรื่องแล้ว นอกเรื่องแล้ว ไปไกลแล้ว เป็นเป็น เป็นเขาเรียกอะไร
เป็นนอมของตั้งแต่ยุคยุคก่อนแหละกองหลังก็จะต้องเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้า
ใด ประตูเบอร์หนึ่งเนี่ยชัดเจนสุด
มันก็จะเป็นนอมแบบนั้นก็ยังยังมีผลมาถึงปัจจุบันแหละ ปัจจุบันครับใช่
ใช่ใช่ ก็จะเป็นวิถีนั้น อ่า
ใช่ถูกต้องครับ อะกลับไปที่มาราโดน่าให้เสื้อเบอร์
แล้วผมก็ไม่เคยจินตนาการถึงว่ามาโลน่าจะเอาเบอร์สิบมาให้กับมือ อืม
ผู้สาประตูดาวรุ่งที่เป็นมือสองมือสามอะไรอย่างเงี้ยนักเตะกองหลังดาวรุ่งอะไรอย่างเงี้ยให้
เดี๋ยวผมจะค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันครับว่ามันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้น
เป็นเป็นแบบนักเตะที่แบบเอ๊ะบทจะดีก็แบบอุ้ยดีโคตรเทพเลยบทที่แบบจะตลกก็แบบ มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย

เมื่อพูดถึงความเป็นโซล่าในสนามฟุตบอลครับ
ก็ต้องบอกว่าโซล่าเป็นนักเตะที่เล่นฟุตบอลเนี่ย

เซนส์ฟุตบอลของโซล่าก็อยู่ระดับที่สูงมาก
แล้วก็เวลาที่อยู่ในสนามเนี่ยถ้าเราสังเกตให้ดีครับ
โซล่าเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยแสดงอาการหงุดหงิดออกมาเขาจะเล่นฟุตบอลด้วยสีหน้ายิ้มแย้มตลอด เวลาเลย อืม
ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบสิ่งที่ไม่ค่อยได้เห็นสักเท่าไหร่ในวงการฟุตบอลนะ
จนถึงปัจจุบันก็ยังไม่ได้เห็นมากขนาดนั้นนะครับ
แล้วก็ด้วยความที่เป็นนักเตะที่เก่งขนาดนี้มันไม่ว่ายังไงครับคู่แข่งก็ไม่สามารถคาดเดาวิธีการเล่นของโซล่าได้
แล้วก็ด้วยสไตล์การเล่นของโซล่าเนี่ยเป็นที่แปลกประหลาดของพรีเมอร์ลีกสมัยนั้นด้วย
กำลังจะบอกว่าพอพูดจูเลียนดิกกับชื่อนี้ตามมาเลย
โหดแบบซาดิสแบบบ้าบอแบบประสาทอะโรคประสาทอะแบบพวกไซโคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่โดนฆ่าก็บุญแล้วไม่โดนจับหักด้วยมือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยจะเจอพวกนี้อยู่นะครับ
ฟังโกโซล่าแน่นอน อืม เนาะ เป็นผมว่าเป็น สิ่งที่ ฉันทามติอะเป็นฉันทามติ ที่แบบน่าจะตรงกัน อืมใช่ ใช่ใช่เขาเป็น ดูเป็น อืม

ในฤดูการแรกของโซล่าในสีเสื้อเชลซีเนี่ย
เขาก็มีรุดกุลิตเป็นผู้จัดการทีมนะครับ
รุดกุลิตเป็นอดีตโคตรสุดยอดนักเตะคนหนึ่งของโลกเหมือนกัน
เป็นแบบเทพในยุคที่เซริอากำลังรุ่งเรืองมาก
แล้วก็เขาเคยพาเนเทอร์แลนด์เป็นแชมป์บอลยูโรด้วยเนอะถ้าจำไม่ผิด
สองสมัยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ

ดูหน้ามองเหมือนที่เรามองผู้หญิงเซ็กซี่อะไรอย่างนี้
อันนี้คือคำจำกัดความของของเซ็กซี่ฟุตบอลลุกุลิกนะครับ
ส่วนกำลังสำคัญของเชลซียุคนั้นถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น
แดนน่าก็มี จาลูก้าเวียลี่ ซึ่งในภายหลังก็ยังไปเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมของเชลซีต่อจากลุคกุลิตที่โดนปลดออกจากทีม
เพราะว่าเซ็กซี่ฟุตบอลไม่สำเร็จผล
นะครับแล้วก็กองหน้าที่ เป็นไม่ไม่เซ็กซี่เท่าที่ควร

โซล่าเล่าถึงเรื่องตอนที่ย้ายมาเชลซีใหม่
เขาบอกว่าคนที่ช่วยเขาปรับตัวได้ดีมาก
เนี่ยก็คือเพื่อนสนิทของเขาก็คือโรเบโตดิมาติโอ

ซึ่งในภายหลังเนี่ยครับโซล่าก็บอกว่าอังกฤษเนี่ยคือบ้านหลังที่สองของเขาเลย
เขามีความสุขมากการได้อยู่ลอนดอนแล้วก็การอยู่ในเชลซีก็มีความสุขมากนะครับ
มีเรื่องอีกนิดนึงของโซล่ากับเวียลลี่ก็คือว่าอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปใช่ไหมครับว่าเวียลลี่เนี่ยในภายหลังเขาจะเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีม
แล้วก็ด้วยความที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยมันมันเลยแม้ว่าจะเป็นเพื่อนกันมันก็จะมีความไม่ลงรอยบางอย่างเหมือนกันครับในเรื่องนี้ก็คือว่า
ด้วยความที่เวียรี่เป็นผู้เล่นจัดการทีมในหลายครั้งเขาก็จะเลือกตัวเองลงสนาม เออแล้วบางทีก็มีความขัดแย้งในเรื่องของแท็กติกกับโซล่าอยู่บ้างอะไรเงี้ย อ่า
อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมันก็มีความความบ่นกันอยู่บ้างเพราะว่าจากที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีมแล้วสถานะแบบเปลี่ยนขึ้นมาเป็นผู้เล่นผู้จัดการทีมอะไรอย่างเงี้ย
ผม ไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าโซล่าย้ายมาตอนไหน อืมอ่า โซล่าไม่ได้ย้ายมาตอนต้นฤดูกาลครับ
โซล่าย้ายมาตอนกึ่งกลางฤดูกาลนั้นครับ อ่าครึ่งฤดูกาล ใช่
คือเรื่องนี้ครับสก๊อตมินโต้ครับเป็นอดีตแบ็คซ้ายของเชลซีครับ
บอกว่าสิ่งสุดท้ายที่นักเตะอาชีพจะทำก็คือการย้ายทีมมาช่วงกลางฤดูกาล
หรือวินาทีสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อน
อารมณ์เหมือนเหมือนเหมือนเด็กไม่ไม่ย้ายช่วงกลางเทอมอะ

กุลิตบอกว่าพวกคุณทั้งสามคนยังมีเทคนิคที่ไม่เพียงพอ
คุณต้องฝึกซ้อมสกิลพิเศษเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง
โดยมุมมองของทั้งสามคนบอกว่ามองมองตรงกันว่าไอ้เชี่ยแม่งเหมือนโดนลงโทษ

ใช่ใช่แล้วประเด็นสำคัญคือนักเตะระดับซีเนียอย่างฟองเรอเบิร์ฟโรเบโตดิปาติโอ
ก็คือนั่งจิบเอฟเอสโซครับแล้วก็หัวเราะดูไอ้สามคนนี้ต้องฝึกซ้อมเพิ่ม
แล้วบอกว่าสิ่งที่ลูกกุลิต ให้คุณทำมันไม่ใช่การลงโทษ
อืม ขอให้คุณลองมองอีกมุมหนึ่งมันคือโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าคุณอีกขั้นหนึ่ง
Mindset Growth Mindset มาแล้ว จากนั้นครับโซล่าแล้วก็จารุก้าเวียรี่ก็มาช่วยฝึกซ้อมกับนักเตะทั้งสามคน อืมเป็นไงล่ะครับอืม อืม
โซล่า ใช่ใช่ใช่ เออใช่ใช่เลยนะครับ ไมเคิลดูเบอรี่ก็บอกในช่วงท้ายสัมภาษณ์กับ
เขาก็บอกว่าเมื่อถามว่านักเตะที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นด้วยคือใคร อ่า
โซล่าเท่านั้น อืม เท่จริง นะครับ แล้ว ก็ความสุดยอดของโซล่าครับ
ต้องบอกว่าเจ้าตัวสามารถคว้ารางวัลใหญ่แห่งปีตั้งแต่ฤดูการแรกก็คือยังไม่เต็มฤดูกาลด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือรางวัลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีจากสมาคมนักข่าวอังกฤษ
นักข่าวนักข่าวกีฬา นักข่าวฟุตบอล ในปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
the Year อืม นะครับ ก็ อืม ชื่อ จะยาวไปไหนอะ ชื่อภาษาอังกฤษน่ะ เออ
มีคำว่าฟุตบอลทำไมสองอันเนี่ย เออเป็น football writer อันหนึ่งครับแล้วก็

ใช่ใช่ใช่

ก็จะแบบไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เขาก็

ไปไว้อ่านในห้องล็อกเกอร์เสมอ

ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่นักเตะต่างชาติหลายคนมองข้าม
เขาก็พูดอังกฤษไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ไม่อยากเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีข่าวอย่างประมาณนี้ออกมาเหมือนกัน
ซึ่งถ้าเรามองในมุมกับนักเตะแบบริคาโดกาก้าที่เราเคยเล่า
เขาก็เรียนภาษาอิตาลีจนแบบชื่นชอบการเล่นในอิตาลีไปเลย
ซึ่งมันมีผลกับฟอร์มการเล่นเขาด้วยนะครับเรื่องของภาษาเนี่ย

คราวนี้พูดถึงในช่วงสามฤดูการสุดท้ายครับของโซล่าครับ

เชลซีอยู่ในสภาวะทางการเงินที่ลำบากมาก
ตัวเลขหนี้ก็สูง ทีมก็ไม่ ประสบความ สำเร็จเท่าไหร่ ซึ่งไม่น่าเชื่อ
ใช่จนกระทั่งการเทคโอเวอร์ของโรมันอับราโมวิช

สิ่งแรกครับที่อับราโมวิชทำก็คือ
การพยายามต่อสัญญากับจานฟังโกโซล่าให้ได้ครับ

อับราโมวิชเทคโอเวอร์เชลซีช้าไปนิดนึง
ช้าไปนิดเดียวเสี้ยวเสี้ยวเสี้ยวเดือนเท่านั้นเอง
เพราะว่าโซล่าเนี่ยครับเขาตกลงไม่ใช่ตกลงเซ็นสัญญา
ตกลงด้วยปากเปล่ากับทางแกยาลี่เรียบร้อยแล้ว
ทางโรมันอับราโมวิชก็โหป๋ามากครับ
ยินดีจ่ายเงินก้อนโตแม้ว่ายังไม่เซ็นสัญญานะ
แต่ยอมจ่ายเงินเพื่อให้ คำสัญญาปากเปล่าเป็นโมคะ

เขาคุยกับกายาลี่แล้วเขาไม่อยาก เสียคำสัตย์เขาเขา เขาคุยแล้วไม่อยากคืนคำอะไรเงี้ยมันไม่มันไม่ดี อ่า อ่า
อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมได้ยินข่าวลืออย่างนี้จริง
รี่อะไม่ไม่น่าแพงมากด้วย นะครับ อืมแต่ ก็ตลกอะ เอ้ยซื้อทีมซื้อทีมทั้งทีมเพื่อจะ เพื่อจะดึงคนคนเดียวไว้ หนึ่งนักเตะใช่
คุณรู้สึกเสียดายไหมครับที่ตอนที่เล่นให้กับเชลซีเนี่ย
ซึ่งโซล่าบอกว่าเขาเขาไม่ได้เสียดายไม่ได้อิจฉาอะไรเพียงแต่ว่า
ตลอดชีวิตเขาจนถึงวันตายแน่นอน แม้ว่าทีมจะไม่ได้แชมป์นะครับแต่แต่ถ้า
แล้วก็เมื่อพูดถึงเรื่องของเสียดายครับโซล่าก็บอกว่าเขามีเรื่องหนึ่งที่เขาเสียดายมากๆเกี่ยวกับ เรื่องของเพื่อนครับ เพื่อนของโซล่าคนนี้ก็คือปีแอร์ลูจิกาซิลากี้ครับ อืม
เปียลุจิกาซิลากี้เป็นกองหน้าทีมชาติอิตาลีครับที่ย้ายมาเชลซีแล้วเขาเป็นเพื่อนซี้ของโซล่าด้วย เขาบาดเจ็บหนักครับบาดเจ็บหนักมากจนต้องแขวนสตั๊ดซึ่งโซล่าบอกว่า เขาเสียดายมากที่ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสมากพอที่จะได้ได้เล่นร่วมกับเพื่อนของเขา แล้วก็โซล่าบอืม อกด้วยว่าถ้าหากกาซินากี้ไม่บาดเจ็บหนัก ตัวเขาและทอร์เรอังเดโฟซึ่งเป็นกองหน้าคนสำคัญของเชลซีในเวลานั้นเนี่ยจะพาเชลซีคว้าแชมป์
สุดท้ายแล้วโซล่าก็ที่เสียหมีพยายามจะดึงกลับมาครับเขาก็ได้กลับมาสู่ทีมจริงๆครับในปี สองพัน สิบแปด ถึง สิบเก้า ครับ ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีมของอืม
ผมว่าอันนี้พี่ตะน่าจะตอบผมได้พี่ตะบุหรี่หนึ่งซองมีกี่มวล อ่ายี่สิบ อ่า ยี่สิบมวนใช่ไหม
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโซล่าก็กลับมาทำงานที่เชลซีใช่ไหมครับ
ใน รถยนต์ที่เขาซื้อมาเนี่ยครับในในวอรันตีเนี่ยเขาบอกว่า ห้ามสูบบุหรี่ในรถ อืมห้ามสูบบุหรี่ในรถ อืม

โซล่าก็ด้วยฐานะที่โซล่าเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม
ดูบุหรี่ไม่ได้นะโปรดให้เกียรติรถผมคันใหม่คันนี้ด้วย

โซล่าบอกว่าจากนั้นไม่นานครับเพียงสี่สิบห้าวินาทีครับ

แล้วโซล่าบอกด้วยครับว่าบุหรี่หนึ่งซองที่พี่ตาบอกว่ามียี่สิบมวลใช่ไหมครับ
ปกติพี่ตะถ้าพี่ตะเคยดูดรุ่นเดียวยี่สิบยี่สิบมวนไหม

ช่วงที่ ดูดบุหรี่จัดๆแบบจริงๆจังๆก็ไม่เคย อ่า
เต็มที่เต็มที่ที่พีคแล้วคือวันหนึ่งอะ
หนึ่งวันหนึ่งซองเนี่ยถือว่า อืม อ่าหนึ่งวันหนึ่งซองใช่ไหม มันมีคนบ้าอะพี่
มันมีคนบ้าครับมีคนนึงครับเขาดูดบุหรี่หนึ่งซองเนี่ยครับภายในสี่สิบนาที
ตลกไปแบบเชี่ย

เป็นรถมึงแต่ว่าเป็นเจ้านายไงแล้วก็กูจะดูดไงพอ
ใจเปล่า เออ แล้วก็
มีมีเคยเป็นเจ้านายเก่าพี่ก็เป็นอย่างนี้แหละ

แล้วก็เนี่ย ไปรับนายอย่างนี้เลยอืม

บนท้องถนนจริงๆเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีกฎห้ามสูบแต่ด้วยตามมารยาทเนาะบ้านเรามันก็ไม่ไม่เหมาะ ไม่ควรอยู่แล้ว อืม
แล้วเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนรถมันสูบได้นี่มันถ้าถ้าเรานึกถึงรถสมัยก่อนมันมีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยซ้ำ
อ่าไอ้ตรงที่ที่เสียบมือถือ ใช่มันมีมันมีที่จุดบุหรี่มีไม่รู้บอยบอยทันก็มันมีช่องไว้สำหรับเสียบบุหรี่
ได้เขี่ยบุหรี่ เลยนะ เออ มีที่เขี่ยบุหรี่มี และและที่มีทันทันทันทันแล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่ ด้วย ซึ่งซึ่งถ้า คนไม่เขี่ยบุหรี่จะเก็บเงินตรงนั้น
เบอร์ยี่สิบห้าครับของโซล่าไม่มีใครที่หยิบมาใช้อีกเลย ทั้งทั้ง ที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการ retire เบอร์เสื้อด้วยนะครับแต่ เป็นเหมือนเป็นเหมือน norm บางอย่างว่า ต่อให้ใหญ่มาจากไหนก็ห้ามใส่เบอร์ยี่สิบห้าครับ แต่เป็นการให้ เกียรติโซล่า ใอ้าวเห รอ อ่า กดดันด้วยแหละ กดดันด้วย แหละใส่เบอร์ยี่สิบห้าเล่นไม่ดีงานเข้าเลยนะ ช่

อ๋ออืมอย่างอีเตอร์ก็ก็รีไทรเบอร์ของจานจิงโตฟัสเช็ตติเอ่อรีไทรเบอร์สี่ของฮาวเวียแซเนตติอะไรอย่างเงี้ยอืมอืมอืมก็ยังมีอยู่บ้างแต่ว่าในในยังคือไม่มีเนอะต้องเป็นต้องเป็นระดับสตาร์ระดับเลเจนเป็นอืมตำนานเท่านั้นถึงจะได้รับศิษย์จริงจริงก็เหมือนก
บูอย่างเงี้ยเขาก็ retire ให้จริงอย่างจอแดนเนี่ยเขาก็ได้เอ่อเขาไม่เคยเล่นให้กับทีมไมอามี่ฮีทใช่ไหมครับไมอามี่ฮีทก็แต่ไมอามี่ฮีทเอ่อไมอามี่ฮีทเนี่ยเขาก็ retire เบอร์ยี่สิบสามให้กับจอแดน โดยให้เหตุผลว่าจอแด
เป็นคุณอุปการณ์ของวงการบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่ทำให้ เอ็น บี เอ โด่งดังไปทั่วโลก ดังนั้น ใช่ คือ คือตอน ที่เลบรอนเจมส์ย้ายจากคลีฟแลนด์คาวาเลียมาอยู่กับ ไมอามี่ฮีทตอนปี สองพันสิบ เนี่ย เล บรอนก็อ่า ไม่ใช่แค่ทีมแล้วอันนั้นอะ อ่า ไม่ใช่แค่ ทีมแล้วไง อืม

แต่พอมา อยู่ฮีตเขาใส่เบอร์หกแทนอืม

เป็นสุภาพบุรุษจริงๆสุภาพบุรุษฟุตบอลอีกคนหนึ่ง
เท่ๆเยอะอีกแล้วเนี่ย นะครับครับก็
โอ้ยาวอยู่นะไม่ได้ไม่ได้น้อยๆนะจ๊ะ

เพราะว่าด้วย ระยะเวลาที่ไม่ไม่ไม่พอจริงๆอืม
ตอนนี้อยากเพิ่มวันหนึ่งไม่ใช่แค่ยี่สิบสี่แล้ว
อยากได้สักสามสิบชั่วโมงต่อ วันแล้วตอนเนี้ย เออก็

นี่ก็เป็นสุภาพบุรุษอย่างจานฟรังโกโซล่าก็

ดี นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของโซล่าเนาะ

ใช่ใช่ นั่นแหละก็อย่าลืม

ยังไม่เริ่มเขียนสคริปต์ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ยังไม่เริ่มเลย เพราะว่านี่แหละครับเพราะ ว่า ไป งั้นไปเดา เอาเอง

เหมือนที่ผมบอกไปครับผมอยากได้วันนึงสามชั่วโมงตอนนี้
ถ้ามีสามสิบชั่วโมง อี พี ยี่สิบหกก็จะเสร็จเร็วมาก
แต่ตอนนี้มันไม่พอจริง ช่วงนี้งาน

บอลบอลเตะจบเลยเนี่ย

แต่ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึงเนาะ

ก็อาจจะ ขออภัยเล็กน้อยอืมของผมมีเสียง ลายด้วยนะ

มีแป๊บนึงไม่รู้ไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่า
ก็อาจจะ ต้องอัด ออนไลน์กันอีกสักอาจจะอีกสักแป๊บนึง
นะ สองสาม อี พี นี้อาจจะยังคงเป็นออนไลน์กันอยู่อืม
เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ไปเรื่อย
แต่ยังไงก็ฝากติดตามเราได้เหมือนเดิมนะครับทุกวันเสาร์บ่ายสอง
หรือ ตามในเว็บไซต์ของเราก็มีให้ฟังเหมือนกัน
ก็จะมี แพลตฟอร์มหลายๆอันตามที่สะดวกนั่นแหละ อืม
บอกไว้ก่อนนะภาพ ไม่เกี่ยวกับเรา ไม่เกี่ยวกับเรา

ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ยังหาเหตุผลไม่ได้เป็นเพราะอะไร
เป็น อี พี แปดหมดเลย เออดี
กระดาษทำปกผิดเหรออะไรอย่างงี้ ทำปกผิดอ๋อทีมกราฟิกทำผิดเหรอ
เนี่ยอีพีไหนไม่รู้เหมือนกันเจอหลาดเหมือนกัน
ก็เลยอยากบอกว่าปกเราไม่ได้ทำผิดเราปกเราถูกทุกอันแต่ ระบบ ข้างในเราไม่รู้ว่าจะแก้ยังไง

เลยมีอีกสักครั้งหนึ่งครับเผื่อแบบใครที่เข้าใจผิดว่าแบบเราทำปกผิด
เปล่าครับเราไม่ได้ ทำผิด เรา บรีฟมาอย่าง ดีแล้วแต่ มัน เป็นที่เราควบคุมไม่ได้ครับผม อา ไม่ ผิด ๆ อืม อืม
อันนี้ก็เป็นข้อดีของ อ่าเขาเป็นข้อดีอาจจะไม่ได้รู้สปอยก่อนเข้าไปฟังไง ไม่เห็นรูปเออ ชื่อ อี พี พอ แต่ถ้า
เพราะอันนั้นเราจัดการเองเนาะเราใช้ระบบของเราเองในการอัพโหลด
ไม่มีเรื่องระบบที่ผิดพลาดแน่ๆเพราะอยู่ในมือ เราเอง อืม

แต่การันตีคือปกเจอราดเนี่ยเราอัพถูก เราอัพรูปถูกปกแล้ว
เป็นปัญหาของนักเตะนักเตะยอดเยี่ยมแค่นั้นเอง
โอ้ตอนนี้เขาเป็นโค้ชยอดเยี่ยมแล้ว

ผลผลงานอาจจะไม่ได้ดีมากขนาดนั้น
แต่ เป็นทีมที่น่าเชียร์

คูตี้ก็มีแล้วเอาไหมหมดดิ อืม

เจอราร์ดคงอยากลงไปเล่นเองบ้างแหละเชื่อดิ
เออเอามาเลยเอามาเอามาอยู่นี่แหละนั่นแหละ

นี่คือชื่นชมนะเนี่ย อืมอืมอืมได้

เมื่อวานเมื่อวานลูกที่เขายิงพลาดอะสะใจมาก
เคกว่ายิงเข้าเลย

เฮเย้ยิงไม่เข้าเว้ย
ตอนโดนเปลี่ยนตัวนี่โหแทบจะตั้ง status เลย

เดี๋ยวเราจะด่าลาฮิมไปมากกว่านี้

โอเคก็ยังไงคืนนี้ก็มีบอลนะก็ยังไง
ผมให้ขึ้นไปบี้จ่าฝูงด้วย
ตัดครับตัดครับท่อนนี้ตัดออกทิ้งครับตัดทิ้ง ตัดครับตัดครับ โถอะไรก็ลิเวอร์พูลปะโถ โอเค ไม่ได้ดิเรา
ทีมเชียร์ พูดถึงเยอะหน่อย นะ โอเค งั้นผมขอให้เชลซีเป็น
แชมป์แล้วกัน เฮ้ยเอามันบอกเอาเชลซีเป็นแชมป์
ประกาศไว้เลยว่าอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แมนซิตี้ได้แชมป์
จะซื้อเสื้อทีมนั้นหนึ่งตัว
ได้ใส่ให้ดูเลย ใส่ให้ดูเลย เปิดกล้องใส่ให้ดูเลย

ซื้อแบบ เกรดแพงสุดเลย
หวังว่า จะใช่ อ่า เป็น อีพีที่ตั้งกล้องพิเศษไว้เลย
เพื่อจับอากับกิริยาของโค้ชทั้งคู่
ครับ อะโอเคก็เวลาอันควรนี่ โซล่านี่กินเวลาเยอะเหลือเกินเทปนี้ ใช่
น่าจะเต็มอิ่มในเนื้อหาแล้วก็ความเพ้อเจ้อของเราสองคนบ้าง

พูดจบยังไงก็ อะฝากทุกคน

รักษาตัวช่วงนี้โอไมครอนระบาดหนักก็
ไม่จำเป็นก็อย่าไปเพ่นพ่านที่ไหน
ซื้อหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า มาก็ด้วยก็ดีครับ
ระวังนะครับก็ขอให้ปลอดภัยจากโควิดนะครับทุกคน
ผม โอเคยังไง อี พี นี้ก็ลากันไปก่อน

เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที